ปากให้ฉันยังไม่เคยมีแฟนไม่เคยมีแรงสิ้น

เดี๋ยวพ่อแม่เขาดูเนี่ยพ่อแม่เขาจะ
เข้าใจลูกเขาผิด เดี๋ยวงงอะไรอย่างนี้
เราไม่ได้ชี้นำว่าเป็นการ เขาถามมาคุณ แต่จะ
ไม่ต้องมาเถียง เออหนูแล้วหนูยืนยันว่า
โป๊ตคนนั้นน่ะเป็นแฟนพี่มดดำจริงๆนะไปดูในไอจี พ่อ
แม่เขาอะคือจะฆ่าฉันแล้ว
นะเอ้าชาวบ้านอำเภอระแมฮะ
ขุดลอกคลองกันเนี่ยปรากฏว่าหลังจากที่ไปขุดลอกคลอง
ไปเจออะไรคะ ขุดลอกคลอง
เดี๋ยวเล่าไม่จบนะอยากเล่าเร็วรีบเล่า
ไปเจอเรือตะเคียนโบราณคุณ

ปรากฏว่า แฟนพี่มดดำชื่อโฟสหรือเปล่า โฟส ไม่ใช่
แม่เขาจะฆ่า มดมด มดมด นะฮะ

เป็นน้องที่อยู่ที่บ้านไม่ใช่เป็นอะไรเลย
เดี๋ยวตกลง ตกลงตะเคียนเป็นน้องอยู่ที่บ้านเลยน้องอยู่ที่บ้านเลย ตะ
เคียนไปตะเคียนไปหาอ่านเอาหรือกัน
สรุปมันไม่ใช่เลยมันเป็นเด็กคนหนึ่งที่อยู่ที่บ้าน
ถือว่าเอาเวทีตรงนี้เคลียร์เลยค่ะ อะรีบเคลียร์รีบเคลียร์ ไม่มีผัว

ว่าเราไปหลงรักเขาฝ่ายเดียว ไม่มีคือมันเป็นพี่น้องกันหมด

มาไหนกับเขาเยอะคนก็เลยถาม ไม่มเห็นไหีมเขาบอกพี่มดอย่าดุหนูเลย เมื่อกี้ ตบ เลยล่ะค่ะไม่ดุอะค่ะเดี๋ยวจบรายการเบรก ไม่เคย คือมันก็เป็นน้องที่รู้จักกันมาตั้งนานแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่า
ทำไมหลายคนคนอื่นไม่เห็นจะต้องมาเป็นผัวฉันล่ะ

ไม่มีอะไรเลยแล้วก็ไม่ต้องคิดเยอะเลย
มาเป็นผัวกระเทยแบบเขาไม่ได้เป็นผัวนะฮะสรุปง่าย

หนูจะบอกแค่ว่าอย่าเข้าอย่าเข้าใจผิดเพราะว่า

สาวสะพังจนผู้ชายแบบฟิตเนส

เคยเห็น แต่ถ้าเกิดคนไหนที่เป็นที่พี่มดชอบจริงๆเขาจะปิดบังสุด เข้าใจเข้าใจ
เออก็ไม่ใช่ถ้าสมมุติเป็นมีแฟนจริงไม่เปิด